ไปดูเหตุจักรยานยนต์บอมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลากันหน่อย
ความคืบหน้าหลังจากที่มีคนขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้
แล้วก็มีการจุดชนวนระเบิดนะคะในขณะที่ทางทางด้านของฝ่ายปกครองเขาขับรถผ่าน
แรงระเบิดครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บไปถึงสิบคน
ในจำนวนนี้มีประหลัดอำเภอสบาย้อยและเด็กนักเรียนรวมอยู่ด้วยนะคะ
แล้วภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ก็คือ
ภาพเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพวินาทีเอาไว้ได้
แล้วก็ยังมีภาพที่สามารถบันทึก
ชายต้องสงสัยสองคนที่น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
กล้องวงจรปิดบริเวณแยกหอนาฬิกาถนนสายบ้านโหนดสบ้าย้อย
ในพื้นที่หมู่สองตะบนสบาย้อยอำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลา
สามารถบันทึกภาพขณะที่รถกระบะและรถรับส่งนักเรียนเนี่ย
กำลังจะจอดชิดขอบทาง
แล้วตรงจุดนั้นเนี่ยมีรถจักรยานยนต์จอดอยู่จำนวนมากอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
จังหวะนั้นเองก็เกิดเสียงระเบิดดังขึ้น
แรงระเบิดทำให้รถกระบะพังเสียหาย
แล้วเสียงของระเบิดยังทำให้เด็กนักเรียนอนุบาลที่กำลังเลิกเรียนตกใจร้องไห้กระดังงม
ครูประจำชั้นต้องมาปลอบใจแล้วก็ให้อยู่ภายในห้องเรียนกันเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงบรรยากาศในช่วงที่เกิดเหตุกันหน่อยค่ะ

ยังยิงกันอยู่เลย

คือได้ยินเสียงดังขึ้นมาอย่างนี้ก็ตกใจแล้วยิ่งเพื่อนร้องไห้ก็ร้องกันระงมตามกันนะคะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางวันเลยค่ะ

จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับสารทวดสบาย้อย
ซึ่งพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคง แล้วก็ชุดสืบสวนสภ.สะบ้าย้อยรีบลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ก็พบซากรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายประกอบระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม
มีเศษเหล็กเศษตะปูกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
แรงระเบิดทำให้รถกระบะของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสะบ้าย้อยอะค่ะ กระเด็นไปไกลจากจุดเกิดเหตุ ห้าสิบ เมตรเลยนะคะ
แล้วก็ตกลงไปอยู่ในคูข้างทางสภาพรถพังเสียหายทั้งคัน
มีปลอกกระสุนปืนของอาสาสมัครที่ยิงตอบโต้คนร้ายหลังเกิดระเบิด
เพื่อป้องกันการเข้ามาก่อเหตุซ้ำตกอยู่ในที่เกิดเหตุเยอะมากด้วยค่ะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสิบคนนะคะ
มีนายเจษฎากรศรีจันทร์ประหลัดอำเภอสบาย้อยเป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ได้รับบาดเจ็บที่แขนทั้งสองข้างแล้วก็ศีรษะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครได้รับบาดเจ็บอีกสามคน
เพราะดีนะคะที่รถกระบะคันนั้นเป็นรถหุ้มเกราะ
ก็เลยได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก
ที่สำคัญคือมีเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษาแล้วก็ผู้ปกครอง
ที่ยืนรอรถหลังเลิกเรียนได้รับบาดเจ็บไปอีกหกคนด้วย
ซึ่งกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบนะคะ
ก็พบว่ารถจักรยานยนต์ที่ใช้เป็นรถจักรยานยนต์
งองูห้าสี่ศูนย์สงขลาซึ่งชาวบ้านเขาเคยแจ้งหายเอาไว้ค่ะ
ที่สพจนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
ก็เป็นรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยมา ขณะที่ชุดสืบสวนสภสะบ้าย้อย
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่มุ่งหน้าจุดเกิดเหตุ
ก็พบคนร้ายสวมชุดสีดำใช้ผ้าปิดบังใบหน้าอำพรางตัวเหมือนเป็นคนเลี้ยงวัวชนเนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์บอมบรรทุกย่ามาจอดไว้ตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีคนร้ายอีกคนขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำมารับแล้วก็ขับออกไปค่ะ
นี่นะคะก็มีบรรทุกย่ามาด้วยรถคันที่ก่อเหตุนะคะเพื่ออำพราง
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นเครือข่ายของนายรอสรีหลำซก
แกนนำก่อความไม่สงบที่เคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดสงขลาสั่งการมา
และยังเคยนำทีมเนี่ยปล้นร้านทองที่อำเภอนาทวีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยนะคะ
ก็มีการส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสและติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ